ไปกันที่แปดริ้วฉะเชิงเซาครับมีพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วก็มีการจัดมหากรรมฉายหนังกลางแปลงที่ผู้มาร่วมงานเนี่ยนะครับ
ได้รับชมนะฮะ ยี่สิบสี่ จอ แล้วมันจะดูยังไงอะ อืม เออ
เสียงมันจะตีกันไหม นะฮะจะดูรู้เรื่องไหมนะครับนั่นสิ
ไปที่วัดลาดน้ำเข็มหรือว่าวัดคลองต้นหมันตะบนคลองบ้านโพครับ
อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้ามีการทอดผ้าป่าสามัคคี
เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในวันพ่อแห่งชาติและสมทบทุนบุรณกุฏิสงฆ์ที่ชำรุดสุดโทรม
ซึ่งมีพระสมุทรชาญวิทย์อัคคจิตโตท่านเจ้าอาวาสวัดลาดน้ำเค็ม
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีศิษยานุสิตแล้วก็พุทธศาสนิกชนในพื้นที่นะครับ
แล้วก็ นำกองผ้าป่ามาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้
ทางวัดจัดกิจกรรมฉายหนังกลางแปลงครับให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ชมถึงยี่สิบสี่จอ
โดยชมรมอนุรักษ์หนังกลางแปลงจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับกลุ่มจอเล็กอนุรักษ์หนังกลางแปลง
จัดฉายภาพยนตร์ระบบฟิล์มและดิจิตอลมีทั้งภาพยนตร์ไทยและภาพยนตร์ต่างประเทศนะครับ
ด้วยการจัดฉายสลับกันจอละสองเครื่องนะครับเพื่อให้ประชาชนได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่ม
ทั้งนี้ก่อนที่จะมีการฉายภาพยนตร์ต่างๆนะครับมีการฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็ก่อนที่จะจัดฉายภาพยนตร์ในแต่ละครั้งนะครับทุกจอหนังทุกโรงภาพยนตร์จะจัดฉายภาพยนตร์นะครับ
ก็จะมีการเปิดเพลงสันเสริมพระบรมีทุกครั้งด้วยนะครับ